ชุมชนนี้ต้องบอกว่าเกือบจะโดนไฟไหม้ทั้งชุมชนนะคะ
แต่โชคดีค่ะมีฮีโร่ช่วยเอาไว้ค่ะ
ไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ
โฉมหน้าฮีโร่ค่ะ ทำไมอะมันทำไมอะ

ไซบีเรียนฮัสกี้เพศเมีย
ตัวนี้เชื่อไหมคุณนัทพงศ์มันช่วยชุมชนนี้ให้รอด
จากไฟไหม้ครั้งใหญ่
เขาบอกว่าเมื่อวานนี้ตอนห้าทุ่มครึ่ง
เมื่อคืนนี้นะคะที่ชุมชนในตำบลเชิงเนิน
ดับเพลิงมากันสี่คันนะคะ
แล้วก็ช่วยควบคุมเพลิงเอาไว้ได้สำเร็จทันเวลา
ห้องที่โดนไฟไหม้เนี่ยก็โดนเกือบหมดนะ
เพราะว่าคนในห้องนั้นเขาออกไปข้างนอกแล้วจุดเทียนทิ้งเอาไว้
ไฟมันไหม้ห้องนี้แต่โชคดีมันไม่ลามไปที่อื่น
เพราะว่าดับเพลิงมาทันเวลา
เพราะว่าถ้าลามเมื่อไหร่เนี่ยโดนอีกหลายหลังเลย

แล้วก็อยู่เป็นร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ถ้าดับไม่ทันมาช้าเนี่ยไปยาวเลยค่ะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่มาเร็วได้ยังไงเพราะว่าเจ้ามะลินี่แหละนะคะ
คุณป้าอนงซึ่งเป็นเจ้าของ
เขาบอกว่าเขาอยู่บ้านหลังติดกับบ้านต้นเพลิง
แล้วเมื่อคืนเนี่ยมันเห่าหอนลักษณะแปลกไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
แล้วป้าตื่นมามันก็คาบข้อมือป้า
ออกมาออกมาหน้าบ้านลักษณะแบบดึงป้าออกมาหน้าบ้าน
เท่านั้นแหละค่ะป้าก็เห็นเลยค่ะว่าบ้านข้างไฟกำลังลุก
ก็เลยโทรแจ้งดับเพลิงแล้วก็เรียกชาวบ้านมาช่วยกันสกัดไฟ
เพราะฉะนั้นไฟเนี่ยก็เลยไม่ลุกลามไปบ้านอื่นค่ะ

ไอ้หมาไซบีเรียเนี่ยมันจะพูดเหมือนคนเห็นไหม
มันจะพูดเป็นเรื่องเป็นราวเลย
มันก็ไปดึงแขนเราเราก็โอ้ยไปไล่แมวทำไมดึกดื่นเนี่ย
ดึงเดินพาเรามาดูอุ้ยตายไฟท่วมเลย
โอ้โหเก่งมากจริงเจ้ามะลินะคะไม่งั้นแย่เลยค่ะ